คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์ที่ปฐุมธานีค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ที่หน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะ
มีวัยรุ่นมากันสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาหน้าร้าน
มาถึงจอดหน้าร้านแล้วก็ตะโกนเข้าไปว่ามึงเก๋านักเหรอ
เหมือนท้าทายกันกับวัยรุ่นที่อยู่ในร้าน
สุดท้ายวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์กันมาคนซ้อนมีปืนปากกา
เอาปืนปากกาทำท่าเหมือนจะยิงด้วยนะคะ

วัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน
แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเลย
แล้วคนที่ใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงินน้ำเงินน่ะนะคะ
ทำท่าแบบโอ้โหเอาปืนปากกา
นี่จ่อเข้าไปทำท่าเหมือนจะยิงนี่
จ่อแบบสายไปสายมาด้วยอะ

ถนนรังสิตปฐุมธานีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
เหมือนกับว่าเขาตั้งใจจะยิง
วัยรุ่นคนหนึ่งที่อยู่ที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
แต่ก็ทำเป็นแบบสายปืนไปมาด้วยนะคะ

แต่เจ้าของร้านเขาเห็นเหตุการณ์นะคะ

แต่วัยรุ่นที่ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หนีกันไปก่อน

ทำลูกศรสีเหลืองเอาไว้
ชี้ไปที่คนที่ชื่อไผ่

ที่วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาจะมาหาเรื่อง

ก็คือจะเห็นว่าตอนที่อยู่หน้าร้านเขาก็อยู่กันเยอะเนอะ

ก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นมาออกัน

แล้วไผ่มีเรื่องกับเขาจริงหรืออันนี้ นี่เนี่ยเหมือนตั้งใจเจาะไปที่ไผ่ก่อนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็สายไปสายมา

ทีนี้เราลงพื้นที่ไปค่ะเราก็อยากรู้ว่า

มาก่อเหตุอะไรกันอุกอาจแบบนี้

ไปคุยกับเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์

ว่าเมื่อวานตอนประมาณสักหกโมงเย็น
มีวัยรุ่นสามสี่คนเข็นรถจักรยานยนต์มาซ่อมที่ร้าน
แล้วน้องไผ่อะน้องไผ่อายุสิบห้านะ เข็นรถจักรยานยนต์มาจอดที่ร้านแป๊บเดียวเลย
คู่อริมาวัยรุ่นชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกเต็มใบมาหน้าร้าน
แล้วตะโกนท้าทายไผ่เลยเฮ้ยไอ้ไผ่มึงเก่งนึกเหรอเก่านึกเหรอ
คือเจาะจงว่าจะหาเรื่องไผ่อะ แม่สมรวมก็บอกว่าเหมือนก็เขาก็ตอบโต้กันไปมานะคะ
อย่างที่เห็นในคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละวัยรุ่นเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินน่ะ
ลงจากรถจักรยานยนต์แล้วก็เอาปืนปากกาปรีมาที่น้องไผ่
ดีนะไม่ทันได้ยิงอะไรแม่สมรวมบอกว่าแม่เนี่ยเห็นท่าไม่ดีรีบหนีเข้าร้าน
ไผ่ก็เดินตามมาอีกฝ่ายนึงก็เหมือนจะเล็งเข้าไปในร้าน
คือจริงแล้วเนี่ยเด็กสองกลุ่มนี้ประวัติก็ไม่ธรรมดากันสักเท่าไหร่นะคะ
เคยถูกจับค่ะแต่จับไปไม่เท่าไหร่แป๊บเดียวก็ปล่อยออกมาด้วยความเป็นเยาวชน
แต่แม่สมรวมเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์บอกว่ามันก็แสบกันอะแสบกันทั้งคู่
ทีนี้ค่ะก็แม่สมรวมบอกถามน้องไผ่นะว่ามันอะไรเนี่ยไผ่บอกว่าอ๋อผมเคยมีเรื่องกันมาก่อน

ถ้ายิงจริงเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะยังไงเนอะพี่อุ๋ยเนอะคือจ่อขนาดนั้นเลยนะคะ
แล้วลูกค้าคนอื่นก็อยู่เต็มหน้าร้านเลยค่ะ
ตัวแม่สมรวมเองบอกว่าแม่เองยังภาวะภาวะอยู่เลยอะแต่ก็ชินเหมือนกันนะ

เห็นรถมาจอดแป๊บเดียวไอ้พึ่งนี้ตามมาเลย ไง
นี่ก็ตกใจแม่เห็นปืนแม่เดินเข้าก่อนเลยแล้วมันจี้จี้มานี่
ปลายปืนมันอยู่ที่หน้าแม่เลยค่ะแม่ก็ตะโกนมึงไปยิงกันที่อื่น
มันถึงได้ออกไปแล้วพ่อเขาวิ่งไปเอาของในบ้านด้วยไง
ลูกคงลูกค้าที่เขามาซ่อมรถกันดีวิ่งหนีเป็นทางเดียวกันเลย
ก็กลัวมันยิงแต่มันก็ไม่ได้ยิงนะมันขู่กัน
นี่ถ้าเมื่อวานมันยิงเอาโดนว่ะ

เพราะไอ้เด็กคนนั้นมันก็จะมาหลบกับแม่ไง

เมื่อก่อนเนี่ยแม่เคยไปห้ามอะ

ขากลับมามันเอาโซดาเฟี่ยงอะ
ด้านช่างตุ้ยค่ะสามีของแม่สมรวม
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุ
กำลังงัดยางรถซ่อมรถให้ลูกค้าอยู่ดี
ก็เห็นวัยรุ่นถือปืนปากกาเข้ามาในร้าน

ทั้งที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วย
ปืนปากกาไง พอถ้าแตะนิดเดียวมันก็หลุดแล้วพอกลัวปืนลั่นโดนแม่ก็เลยวิ่งมาปืนมา อืมค่ะ รู้สึกยังไงบ้างตกใจไหมพ่อ ชาวบ้านเดือดร้อนยังไงคะพ่อแบบเนี้ย ตกใจครับ ก็เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างที่เห็นเนี่ยอย่างตามในในกล้องวงจรปิดครับ ก็เดือดร้อนแล้ว ค่ะอืม
มันพลาดมาเราก็ตายฟรี คุณผู้ชมคะทั้งช่างตุ้ยทั้งแม่สมรวม
บอกเลยว่าประจำเลย
วัยรุ่นเด็กเนี่ยมาตีกันบ่อยมาก

ก็เลยอยากจะให้ตำรวจเข้ามากวดขัน

ก็เป็นท้องที่ของสพปากคลองรังสิตค่ะ